ตอนนี้เจ้าหน้าที่สำนักการโยธากรุงเทพมหานคร
เขาได้ตั้งเต็นต์บริเวณสนามหลวงฝั่งทิศเหนือแล้ว
แล้วก็มีการย้ายทั้งจิตอาสาแล้วก็จุดพักคอยประชาชนฝั่งทิศใต้ทั้งหมด
ไปไว้ที่นั่นเพื่อเป็นการจัดระเบียบนะคะ
เราไปติดตามบรรยากาศนี้กับคุณระพีพันธ์เรือนศรี
รายงานสดมาจากท้องสนามหลวงค่ะ
เข้าสู่วันที่ สิบสาม แล้วนะคะที่สำนักพระราชวัง
เปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ

ซึ่งเช้าวันนี้ก็มีประชาชนเดินทางมารอเป็นจำนวนมาก
ก่อนที่สำนักพระราชวังจะเปิดให้เข้าในเวลา ห้านาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมารอต่อแถว
เพื่อเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
บางส่วนเดินทางมารอตั้งแต่เช้ามืด
ก่อนเจ้าหน้าที่จะเปิดให้เข้าพื้นที่สนามหลวง
และบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังในเวลาสี่นาฬิกา
บางส่วนเดินทางมาค้างคืนตามสถานที่ที่กทมจัดเตรียมไว้ให้
แต่ทุกคนล้วนมีจุดมุ่งหมายและความตั้งใจเดียวกัน
คือมาแสดงความจงรักภักดีแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ผู้เปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจของประสบกรณิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า
นางปานคีนสารประสบกนิกรจากจังหวัดบุรีรัมย์เปิดเผยว่า
ได้เดินทางจากจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งแต่เวลา สิบเก้า นาฬิกาวานนี้
และมาเข้าคิวรอตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืน
โดยรู้สึกทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อชาวบุรีรัมย์
ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรนำมาซึ่งความปลื้มปิติยินดีค่ะ ดีใจหลายที่ได้มา คิดว่าบุญจิบ่ถึง ก็ยังมาถึงได้อยู่ อยากมาจิตายบ่มีรถมา พากันมาโดยสารก็ทำหลายอย่างอยู่ ประเทศไทยเฮาก็ดี ย้อน นายหลวงหลายอย่าง
ขณะที่นางหัสยารัฐลิขิตมหาเลิกชาวกรุงเทพมหานคร
กำลังจะเดินทางไปใช้ชีวิตที่ประเทศบังคลาเทศในช่วงต้นปีหน้า
วันนี้จึงตัดสินใจมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พร้อมระบุว่าประชาชนที่บังคลางเทศต่างรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
คือให้นอนพักผ่อนให้ให้เพียงพอค่ะแล้วก็มาแต่เช้าแล้วก็วันธรรมดาจะสะดวกกว่า
แล้วก็คนจะไม่เยอะเท่ากับวันเสาร์อาทิตย์ที่อาจจะมีคนจากต่างจังหวัดมาด้วยค่ะ
ตั้งใจมาเพื่อมากราบกราบท่านก่อนที่จะย้ายไปต่างประเทศนะคะ
ก็เลยต้องรีบมา รู้สึกว่าขนาดคนที่ต่างประเทศนะคะเวลาเราเขาเขาทราบว่าเราเป็นคนไทย
เขาก็แสดงความเสียใจที่เราได้สูญเสียพระองค์ท่านอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากจะอย่างน้อยเนี่ย
อยากจะเข้ามากราบให้ได้ใกล้ชิดท่านได้มากที่สุด
และในวันนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชน
เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
เมื่อเวลาห้านาฬิกาที่ผ่านมา

เจ้าหน้าที่แจ้งยอดประชาชนที่เดินทางเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
มีจำนวน หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คน
ด้านเจ้าหน้าที่สำนักการโยธากรุงเทพมหานคร
ได้เริ่มทำการตั้งเต็นต์สำหรับจิตอาสา

บริเวณสนามหลวงฝั่งทิศเหนือ
ที่ทำการปรับพื้นที่และลาดยางเสร็จแล้วบางส่วน
โดยจะเริ่มทยอยตั้งไปเรื่อยจนครบ เจ็ดสิบ เต็นท์
ก่อนจะเริ่มย้ายจุดบริการของจิตอาสา
และจุดพักคอยของประชาชนในสนามหลวงฝั่งทิศใต้

เพื่อความสะดวกเป็นระเบียบ
และเตรียมพร้อมสำหรับการสร้างพระเมรุมาตร
ที่จะมีขึ้นในช่วงต้นปีหน้าค่ะ

เจ้าหน้าที่แจ้งยอดประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า มีจำนวน สามหมื่นแปดร้อยห้าสิบสอง คน
และสำนักพระราชวังปิดให้เข้าในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ